ส่วนที่จังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะเกิดเหตุคนร้ายไปยิงชายอายุ ยี่สิบสาม ปี
เสียชีวิตอยู่ข้างทางห่างจากมัสยิดไปเพียงไม่กี่เมตรนะคะ
โดยที่เกิดเหตุยังไปเจอรถจักรยานยนต์ล้ม
แล้วก็เครื่องยนต์ยังคงติดอยู่เลยค่ะ
ตามร่างกายมีบาดแผลถูกยิงเป็นสิบรูเลย
ตรวจสอบเบื้องต้นพบเคยถูกแจ้งความดำเนินคดี
ในข้อหายักยอกทรัพย์มาเมื่อปี สองพัน
และนี่เป็นจุดเกิดเหตุเมื่อช่วงตีหนึ่งตีสองที่ผ่านมา
อยู่ริมห้วยน้ำขาวน้ำพุร้อนเข็มในตำบลห้วยน้ำขาว
อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ถูกยิงอยู่ริมทาง
จุดนี้ห่างจากมัสยิดห้วยน้ำขาวตะวันตกเพียงไม่กี่เมตร
ที่เกิดเหตุพบร่างของนายวรวิทย์ละเอียดอายุ ยี่สิบสาม ปีหรือว่าตอยิบ
เสียชีวิตอยู่ในสภาพคว่ำหน้าสวมเสื้อยืดคอกลมกางเกงขาสั้น
สวมรองเท้าผ้าใบสีแดง
ตรวจสอบพบบาดแผลจากรูกระสุนปืนตามลำตัวและแขนนับสิบรู
โดนจุดสำคัญเข้าที่กกหูขวาหนึ่งนัดกลางหลังหนึ่งนัด
ทะเบียนกไก่สรศรีพพานเจ็ดเจ็ดเก้ากระบี่ล้มอยู่ด้วย
เครื่องยนต์เนี่ยยังคงติดอยู่เลยนะคะ
จากการลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านละแวกนั้น
ทราบว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครทราบว่าคนร้ายมากันกี่คน
และใช้รถอะไรเป็นภาหนะเนื่องจากเป็นช่วงดึก
แต่ว่าจากการตรวจสอบประวัติของคนตายเบื้องต้น
พบว่าเคยถูกแจ้งความดำเนินคดีในข้อหายักยอกทรัพย์
ที่สภ.เกาะกลางในอำเภอเกาะลันตาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมปี หก
นอกจากนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่
ขณะที่ป้ายทะเบียนรถที่ผู้ตายขี่เนี่ย
เมื่อตรวจสอบแล้วไม่พบว่าไปตรงกับทะเบียนเดิมที่จดทะเบียนไว้กับขนส่ง
โดยทะเบียนเดิมของรถคันนี้เนี่ยเป็นหมายเลขหนึ่งก
ไก่คควายห้าห้าเจ็ดหนึ่งกระบี่
อันนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่นะคะถึงที่มาที่ไป

เก็บภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆ

และจะมีการเชิญตัวญาติแล้วก็เพื่อนผู้ตาย
มาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งด้วยนะคะ